ครับคุณผู้ชมครับมาติดตามความเคลื่อนไหวแวดวงไอทีรอบ
สัปดาห์นี้กันบ้างว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง

มีการไปโพสต์ลิงก์อนาจารย์เว็บไซต์อนาจารย์แบบโพสต์เอง
โดยอัตโนมัติโดยเจ้าของไม่รู้มาก่อน
ถ้าว่าคลิกเข้าไปนั้นก็พบว่าเป็นไวรัสติดมาด้วยนะครับ
วันนี้ธิดาไอทีของเราคุณจิรภาสุริสุข
มีวิธีการแก้ไขมาฝากติดตามจากรายงานครับ
หลายคนที่ใช้ Facebook คงงงไม่น้อยกับการเจอเพื่อนที่โพสต์ลิงก์เว็บ
พร้อมข้อความแปลกเชิงอนาจารย์ตามกลุ่มในเฟซบุ๊ก
แถมเป็นการโพสต์แบบอัตโนมัติโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านไอที
ซึ่งชี้แจงว่ากรณีนี้ถือเป็นลักษณะของการสร้างสแปมเพื่อการโฆษณา
มีพฤติกรรมเรียนแบบการปล่อยไวรัส แต่ไม่ใช่ไวรัสค่ะ
โดยเน้นการแพร่กระจายของข้อมูลผ่านคีย์เวิร์ดหรือข้อความที่ล่อแหลม
ล่อให้ผู้ใช้เฟซบุ๊คเข้ามากด หากใครเผลอไปกดก็จะเป็นพาหะ
ส่งลิงก์ต่อแบบอัตโนมัติค่ะ
แต่กรณีนี้ไม่ได้ถือว่าเกิดเป็นครั้งแรกบนเฟซบุ๊คค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กตั้งสเตตัสเอง
รวมถึงโพสต์ข้อความไปยังหน้าวอลของเพื่อนโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวค่ะ
ลักษณะนี้จะเป็นข้อความแบบเชิญชวนให้กดลิงก์ที่แนบมา
มีทั้งข้อความเช็คดูเพื่อนที่เข้ามาดูโปรไฟล์ในเฟซบุ๊ก

การชวนวาดการ์ตูนแบบง่าย
และเว็บไซต์สร้างข่าวลวงต่างๆที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ค่ะ
จุดประสงค์ของผู้ที่ทำนอกจากต้องการรายได้ค่าโฆษณาแล้ว

เพื่อไปขายต่อยังบริษัทอินเทอร์เน็ตมาร์เก็ตติ้ง
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขามหาศาลเลยค่ะ
ส่วนวิธีแก้ไขนั้นให้เข้าไปที่ตั้งค่าของ Facebook

เลือกลบแอปที่เราไม่ได้ใช้งานหรือไม่คุ้นเคยออกให้หมดค่ะ
ที่สำคัญควรเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เพื่อป้องกันการถูกล้วงข้อมูลค่ะ
ส่วนการป้องกันนั้นก็ทำได้ง่ายค่ะ
แค่ไม่กดลิงก์ในโพสต์ข้อความแปลกของเพื่อน
แต่ควรสอบถามให้แน่ชัดว่าเพื่อนได้โพสต์ข้อความเองนั้นหรือไม่
รวมถึงสังเกตเนื้อหาของข้อความ
และลักษณะของลิงก์ของเว็บไซต์ที่มีความผิดแปลกไปจากเดิมหรือไม่
โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่สร้างข่าวลวงขึ้นมา
มักตั้งชื่อเว็บไซต์ที่ใกล้เคียงกับชื่อเว็บต้นฉบับ
จนทำให้ผู้ใช้งานเกิดความสับสนค่ะ

เพราะบางแอปอาจจะขอข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้มากเกินไป
ซึ่งในอนาคตการล้วงข้อมูลผู้ใช้จะมาในลักษณะนี้มากขึ้น
ทั้งการขออนุญาตเข้าถึงกล้องถ่ายรูป
การขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อเบอร์โทรศัพท์และอื่นๆ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นข้อมูลและการใช้งานที่ผู้ใช้ไม่ควรมองข้ามค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน